มอเตอร์ไซค์ชนคนบนทางม้าลายอีกแล้ว โอ้ยเอาอีกแล้ว
จักรยานยนต์ไร้สำนึกซิ่งชนคนข้ามทางม้าลาย
เหตุเกิดห้วยขวางครับดูคลิปเลย
พวกคุณนี่นะ เขาจอดกันหมดแล้ว
แล้วก็เป็นแบบเดิมคือเลนขวาไปฟื๊ดขึ้นไป
โอ้โห เย็นไม่พอรอไม่ได้พี่อย่ามาใช้ถนนเลยพี่
คือเนี่ยคือแซงมาแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ดูว่าทางฝั่งซ้าย
เขาจอดเขาชะลอกันหมดไง โอ้โหเนี่ยฮะ
ไม่ชะลอด้วยนะคันมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แล้วไปชนผู้หญิงอายุห้าสิบสามแล้วอะ
ได้รับบาดเจ็บสิครับเดินข้ามถนน
เหตุเกิดช่วงหกโมงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชม
โอ้โห ถนนประชาสงเคราะห์นี่ห้วยขวางนี่

ผู้บาดเจ็บชื่อนางสาววลัยลักษณ์โพเวียง
หลังเกิดเหตุอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงจุดธนาวิภาวดี

ส่วนผู้ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์ถูกตำรวจสนห้วยขวาง
เอาตัวไปดำเนินคดี เพิ่มโทษแล้วนะ
นี่ดูสิเขาเจ็บถึงขั้นนี้นะ
เพิ่มโทษแล้วนะไม่จอดตรงทางม้าลายปรับ หนึ่งพัน บาทเป็น สี่พัน บาทแล้วนะ
แต่ทุกวันนี้ยังมีรถฝ่าฝืนจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะครับ
เย็นให้พอรอให้ได้เราอยู่บนถนนประเทศไทยเนี่ยนะครับ
โอ้โหไม่งั้นคนอื่นเดือดร้อนคนได้รับบาดเจ็บครับ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะนะครับ